ส่วนเรื่องของพระอีกหนึ่งรูป
เป็นพระที่อยู่ในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

หลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งข้อกล่าวหา
เป็นข้อกล่าวหาซื้อบริการทางเพศเด็กชาย
ล้มแบบไหนล้มท่าไหน

ล้มไปล้ม

สำหรับพระสุนทรจักษานนะคะอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
เป็นเจ้าอาวาสวัดเท้าคำวัง
เป็นพระนักเทศชื่อดังของอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังที่รับทราบข้อกล่าวหาล้มทั้งยืนไปเลยนะคะโชคดีค่ะ
ตำรวจคว้าตัวไว้ได้ทันเพราะว่าถ้าคว้าไม่ทัน
ศีรษะอาจจะกระแทกพื้นได้นะคะ
ฟื้นรอบแรกแจ้งข้อกล่าวหาให้ฟังอีกครั้ง
ครั้งแรกอาจจะไม่ชัดเจนพระสุนทร หมดสติไปอีกรอบ

ใช่ค่ะพอฟื้นขึ้นมารอบที่สองก็โวยวายปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะ

นี่แหละพระก็บอกขอตายดีกว่านะ
แต่หลังจากเกลี้ยกล่อมการเกลี้ยกล่อมของตำรวจนะคะ
ในที่สุดพระสุนทรยอมรับสารภาพค่ะสุดท้ายนะคะ
จากนั้นนำตัวไปดำเนินคดีข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
พรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี สิบห้าปีเพื่อกระทำอนาจารย์
เป็นธุระจัดหาเด็กอายุ สิบห้า ปีเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะคะเกิดจากการที่ตำรวจสืบสวนภาคห้า
ได้รับการร้องทุกข์จากผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปีเป็นเด็กผู้ชายค่ะ
บอกว่าถูกชาวต่างประเทศล่วงละเมิดทางเพศก็ตำรวจไปจับตัวนายซู
เป็นสัญชาติญี่ปุ่นในข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ในพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ก็มีการซัดทอดนะคะ
ขณะเดียวกันเด็กที่เสียหายได้ให้การเพิ่มเติมว่า
เคยถูกนำไปขายบริการทางเพศให้กับพระสุนทรหลายครั้ง
และพระสุนทรยังได้ชักชวนไปขายบริการทางเพศ
กับคนอื่นที่ตัวเองรู้จักด้วย
เจ้าหน้าที่รวบรวมพยาหลักฐานค่ะขอหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่
จับพระสุนทรและขยายผลไปยังผู้ที่ซื้อบริการทางเพศ
กับเด็กอีกหลายคนได้อีกด้วยค่ะ ครับ